มาเริ่มดูที่เรื่องของสภาพอากาศในพื้นที่
ตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าที่บางสะพานที่จังหวัดประจวบคิริคันค่อนข้างน่าเป็นห่วง
โรงเรียนต้องปิดการเรียนการสอนเป็นการชั่วคราวนะครับ
ส่วนโรงพยาบาลบางสะพานก็ต้องมีแผนฉุกเฉิน

ที่โรงพยาบาลบางสะพานเช้าวันนี้ก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกตินะฮะ
ซึ่งทางด้านของผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยฉุกเฉิน
หลังจากที่มีการอบพยพผู้ป่วยวิกฤตแล้วก็ผู้ป่วยที่ใส่ท่อช่วยหายใจสิบราย
ไปยังโรงพยาบาลประจวบคิริขันนะครับ
เมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาก็มีทหารฮะจากหน่วยเฉพาะกิจนะฮะ
ที่เรียกว่าหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกของกองกำลังสุรสี
แล้วก็ได้มีการขนย้ายอุปกรณ์บางส่วนไว้ที่ตึกหกชั้น
โดยยังคงแผนฉุกเฉินเอาไว้ที่ระดับสองดาวจากทั้งหมดสามดาว

ภัยโดยเฉพาะโรงเรียนอนุบาลบางสะพาน
น้ำท่วมขังน้ำท่วมสูงติดกับครองก็เลยต้องปิดไปก่อนนะครับ
ขณะที่พื้นที่หมู่หนึ่งแล้วก็หมู่สี่ตำบลพงประสาทนะฮะ
ก็มีน้ำท่วมขังตำรวจแล้วก็ตำรวจตะเวนชายแดนที่หนึ่งสี่เจ็ด
เข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ตามบ้านเรือนนะครับ โดยถนนสายบางสะพาน
หนองระแวงซึ่งเป็นเส้นเป็นเส้นทางสายรองที่เชื่อมต่อไปยัง
อำเภอบางสะพานน้อยแล้วก็ยังมีตอนนี้เนี่ยท่วมหลายจุดเหมือนกันนะครับ
ขณะที่ทางอำเภอตอนนี้ก็มีการระดมสรรพกำลังพร้อมกับรับสถานการณ์ที่
โรงเรียนบางสะพานวิทยาถ้าเกิดไม่ดีขึ้นก็จะเปิดเป็นศูนย์ประสานงาน
แล้วก็ช่วยเหลือส่วนหน้าตอนนี้ก็ประเมินอยู่เป็นระยะนะฮะ
ว่าน้ำจะมีการเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ฝนจะตกลงมาอีกหรือเปล่า
เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับมือนะฮะคุณผู้ชมรับชมอยู่เป็นอย่างไรบ้าง
หัวหินตอนนี้ฝนก็ตกนะฮะไม่รู้พื้นที่ไหน
ตอนนี้วิกฤตมากน้อยแค่ไหนก็ส่งมาบอกกันหน่อยนะฮะ
ประแดงฝนตกเหมือนกันนะคะก็ถือว่าฝนก็กระจายหลายพื้นที่เหมือนกัน